เออ เพิ่งเป็นสาว
ก็เลยไม่จริงชุดนั้นเป็นชุดที่พี่เขาส่งมาให้
เราก็เลยแบบหาโอกาสใส่ให้เขาด้วย
มันก็ต้องได้แบบเออน่ารักกรุบประมาณนึง
เอ็ดส์จะลงเป็นสาวแย่นาน

ชุดว่ายน้ำมันอาจจะแบบว่า

เราเคยเขินไหมใส่ชุดว่ายน้ำอะ

ใช่จริงเขาก็แบบมีรูปของเขาแหละ
แต่ยังไม่ลงเพราะตอนนี้หุ่นดีจริง

ดีจน
พี่ต้องแบบว้าวอะ

ไม่รู้ค่ะ ไม่รอรอดู

อินสตาแกรมแหละน่าจะได้ชมกัน แต่ว่าเราก็โอเค อะไรนะคะ ฮะ
เขายิมบ่อย ใช่ หนูไปดูเขาออกกำลังกาย
ไม่ห่วงค่ะมีแฟนหุ่นดีก็แฮปปี้

มันได้ยาวแล้วไง

ร่วมกับผลิตภัณฑ์ที่เขาทำด้วย

พูดดังๆ

เครียดกับเรื่องหุ่นมากอะไรอย่างนี้
จังหวะยกนี้บอกหูยนึกว่าภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะหนูว่าเขาก็รู้แหละว่าควรโชว์ตรงไหน
ตรงไหนไม่ควรโชว์อะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีแหละ
ค่ะ พร้อมยังฮะ เคลียร์เคลียร์งานหรือยังที่จะไปปีใหม่กัน เห็นบอกว่าจะไปสองครอบครัว อุ้ยไปเป็นสิบคนเลยค่ะสิบ

สิบเจ็ดคน ทำทริปทัวร์เหรอ feel ทัวร์

เพื่อนพี่อะไรอย่างนี้ไปกันหมดเลย
คุณพ่อค่ะคุณพ่อแล้วก็พี่อเล็กช่วย
กัน วางแผนวาง plan ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพ่อก็คือจะรู้ฝั่งทางญี่ปุ่นชิซุโอกะอะไร
พ่อจะรู้เรื่อง ส่วนพี่เล็กก็จะแบบอีกแบบ ทริปปีใหม่หรือว่าปีใหม่ ก่อนปีใหม่ ก่อนปีใหม่อะค่ะ เพราะว่าถ้าไปปีใหม่น่าจะไม่ได้เที่ยวกันน่าจะแย่งกันเที่ยว เป็นทริปกระชับของครอบครัวหรือเปล่า
เบื่อยัง เราคลั่งรักเหมือนกันเนาะ พอตัวเลย